ที่อีกจุดหนึ่งที่ได้รับผลกระทบด้วยเป็นสองสามีภรรยาชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานีที่ขับรถผ่านไปจุดเกิดเหตุบริเวณนั้นพอดี
คุณผู้ชมเห็นวงไหมคะอันนี้คันนี้คันนี้เป็นรถที่สองสามีภรรยาเขาขับมา
จังหวะนั้นเนี่ยคุณผู้ชมเขาถูกกระสุนเจาะเข้าที่ประตูรถสองข้าง
กระสุนเนี่ยเฉียวนะคะสะเก็ดกระสุนไปโดนขาโดนแขนจนตัวเขาเองก็บาดเจ็บเหมือนกัน เนี่ยฮะ
คือเขาไม่ได้เข้าไปในห้างนะขับรถผ่านจังหวะที่คนร้ายยิงพอดี
ค่ะ โดนประตูรถเสียหายและตัวเขาเองก็ถูกกระสุน กระสุนโดนเลย
เพราะว่าบารมีหลวงพ่อพัฒน์พระเกจิอาจารย์ชื่อดัง
วันนาทิพย์รักษาอายุ ห้าสิบหก ปี แล้วก็นายทองปานน้อยสุวรรณอายุ ห้าสิบเจ็ด ปี
สองสามีภรรยาที่เขาทำอาชีพขับรถรับจ้างส่งของคือตอนนั้นเขาเดินทางไปที่ศาลากลาง
จังหวัดสุราธานีอันนี้ล่าสุดเดินทางไปที่ศาลากลางจังหวัดสุราษฎร์ธานี
เพื่อไปยื่นเรื่องขอรับการช่วยเหลือเยียวยาจากยุติธรรมจังหวัดและสำนักงานประกันสังคม
หลังถูกจ่าสิบเอกจักรพันธ์ถมมาใช้ปืนยิงใส่รถกระบะ
ขณะที่เขาขับผ่านหน้าห้างเทอร์มินอลทเวนตี้วันเมื่อวันที่แปดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ทำให้ทั้งสองคนโดนสะเก็ดกระสุนได้รับบาดเจ็บ นางสาววรรณาเนี่ยนะคะ
นางวันนาเนี่ยเล่าว่าวันเกิดเหตุตัวเขาเองกับนายทองปานสามีเนี่ย
ได้รับการว่าจ้างจากคนรู้จักให้ไปส่งของที่จังหวัดยะโสธร
ซึ่งก็ต้องขับผ่านหน้าห้างเทอร์มินอลทเวนตี้วันที่จังหวัดนครราชสีมา
แต่พอไปถึงจุดเกิดเหตุเห็นรถคันหนึ่งปีนอยู่บนเกาะกลางถนน
คิดว่าเกิดอุบัติเหตุขึ้นก็เลยไม่ได้สนใจอะไร
ก็นั่งเล่นโทรศัพท์มือถืออยู่ในรถนั่นแหละค่ะจู่ๆได้ยินเสียงดังมาจากด้านนอก
แต่คิดว่าโทรศัพท์ระเบิดเขาก็เลยวางโทรศัพท์ลง
ก่อนที่สามีจะเห็นรอยกระสุนปืนบริเวณประตูทั้งสองข้างประตูรถ
แล้วก็มีเสียงปืนเนี่ยดังขึ้นตามมาอีกหลายนัดด้วยความตกใจ
ก็เลยรีบให้สามีเนี่ยรีบขับออกมาจากหน้าห้างเลยนะคะ
แล้วก็พบว่าสามีเนี่ยเอ๊ะทำไมขับขับมาปวดแขน
แต่ก็ยังสามารถขับรถต่อไปได้นะคะ ผ่านไปอีกสักครึ่งชั่วโมง
นางวันนาเขาบอกว่ารู้สึกเจ็บที่ขาขวาพอใช้มือคลำคลำดูเอ๊ะ
มีเลือดไหลออกมาเป็นจำนวนมาก เพราะว่าโดนสะเก็ดกระสุนจากเหตุกราดยิงนั่นเอง
เธอก็เลยจอดรถที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งในอำเภอพิมายก่อนที่พนักงานจะโทรแจ้งกู้ภัยให้
นำส่งโรงพยาบาลพิมายแล้วก็รักษาอาการอยู่สองวันนะคะ
ก่อนจะเดินทางกลับจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ เราไม่รู้เหตุการณ์เขายิงกัน
นึกว่ารถชนกัน แล้วก็ถือโทรศัพท์มือถืออยู่ว่าเออ
วางไอ้บันทึกเสียงว่าจะไปส่งของทีนี้เสียงเสียงดังตุ้ม
คนนี้ก็สับระเบิดก็วางก็สับลงพอแต่เอ้า โทรศัพท์ไม่เป็นไร
มีรูเอาถูกปืนยิงแล้วเนอะเนี่ยพี่เจ็บแขน

ทีนี้ถามว่าทำไมถึงรอดจากเหตุการณ์นี้มาได้ นี่ไงที่คอนี่อะไรฮะ
ค่ะเป็นความเชื่อที่นางวนาผู้บาดเจ็บเขาเชื่อว่าที่รอดมา
ได้เนี่ยเป็นเพราะว่าเขาขอพรจากหลวงพ่อพัฒนารโทค่ะ หลวงพ่อพัฒน์เป็นอดีตเจ้าอาวาสวัดพัฒนารามอำเภอเมืองสุราษฎร์ธานี
ซึ่งเป็นพระเกจิอาจารย์ชื่อดังแห่งเมืองปากใต้ คือเขาขอพรนะคะว่าให้เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัย
บนขาหมูเอาไว้ด้วยสองขานะคะ อ๋อเนี่ยขอให้ลูกเดินทางปลอดภัยช่วยปัดเป่าคุ้มกันลูกด้วย
เดี๋ยวกลับมาลูกจะแก้บนขาหมูสองขาแล้วก็ปัดเป่าให้จริงใช่ไหม ก็ปลอดภัยจากเหตุการณ์นี้นะคะ
ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยตัวผู้บาดเจ็บเนี่ยนะคะคุณวรรณาบอกว่าก็ห้อยเหรียญหลวงพ่อพัฒน์เอาไว้อยู่ตลอดเวลา
เชื่อว่าที่รอดชีวิตมาได้เพราะว่าบารมีของหลวงพ่อพัฒน์ช่วยคุ้มครองเอาไว้นะคะ โอ้
นะฮะคนเราก็มีสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจแตกต่างกันไป นะครับ ค่ะ